เป็นสองประเด็นนะฮะ
คือประเด็นแรกเป็นสถานการณ์ ฉับพลันเฉพาะหน้า
อันที่สองก็คือสถานการณ์ทั่วไป

ผมต้องขออนุญาต ผ่านสื่อเนี่ย

ว่าการกระทำของอำนาจรัฐเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
นะครับก็คือไปคุกคามข่มขู่
กระทั่งไปริดรอนสิทธิเสรีภาพ
แล้วถึงขั้น ลงมือทำร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ

นะครับกับเพนกวิน กับไม้
เพราะว่าศาลท่านยกเลิกคำสั่งฝากขัง
เพราะฉะนั้นทั้งสองคนควรได้รับอิสระเสรีภาพ

ประมวลวิทยามาตรา หกสิบแปด

หมายจับเนี่ยมันสิ้นความหมายไปแล้ว
หลังจากที่ผู้ถูกกล่าวหานี่รายงานตัวตัวต่อตำรวจ

ไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีก็ดี
อยุธยาก็ดีหรืออุบลราชธานีก็ดีเนี่ย
เขาได้มีการรายงานตัวไปเรียบร้อยแล้ว และบางที่ก็มีการพิมพ์นิ้วไปเรียบ
เพราะฉะนั้นการทำของอำนาจรัฐผมใช้คำว่าอำนาจรัฐเลย
เพื่อจะได้ มองให้เห็นชัดๆว่ารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานี้ต้องรับผิดชอบ
นี่เป็นการประจานครั้งล่าสุดเลยว่าคุณคุกคามข่มขู่ประชาชน
อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นขอเรียกร้องให้ยุติการข่มขู่
แล้วเมื่อเช้านี้ผมไม่ทราบว่าขณะนี้เป็นยังไงนะฮะ ว่ามีตำรวจที่ไปพบ
ผมเรียนด้วยความเคารพนะตามกฎหมายนี่คุณทำไม่ได้ครับ
เพราะว่าตามกฎหมายบอกชัดว่าในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
รายงานตัวเรียบร้อยแล้วหมายจับมันสิ้นอำนาจในการบังคับใช้ไปเรียบร้อย
ฉะนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
และถ้าหากว่ามีการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะ
ผมก็อยากจะให้ผู้ที่เสียหายผมไม่ทราบว่าประชาชนนี่เสียหายหรือเปล่า
น่าจะเสียหายด้วยนะก็น่าจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับเจ้าที่ตำรวจที่ลงโทษเจ้าที่ตำรวจที่ทำเกินกว่าเหตุ
ผมดูจากข่าวผมไม่ได้ประสบด้วยตัวเองนะครับว่า
เพนกวินเนี่ยมีเศษกระจกหลายบริเวณในร่างกาย
นี่มันเท่ากับเป็นการประจานเลยนะครับว่าอำนาจรัฐเนี่ย
ดำเนินการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ก็คือผมเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยให้หมดเลยนะครับ

หกสามเนี่ยเขาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ
ตามรัฐธรรมนูญเขาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากรัฐบาล

รัฐบาลควรจะต้องพิจารณาปล่อยพวกเขาให้หมด อันนี้เป็นลู่ทางแรกถ้า
ฐบาลต้องการปรองดองจริงนะไม่ให้สักแต่ว่าปรองดองด้วยด้วยด้วยปาก เพราะตอนนี้พยายามรัฐบาลพยายามที่จะ

ราษฎรยังที่ยังถูกจำขังทั้งหมด

แสดงความจริงใจว่าคุณต้องการปรองดองจริงหรือไม่

ผมคิดว่ารัฐบาลนี่ควรจะต้องสนองตอบ

อย่าไปบอกว่าคนมาชุมนุมกันแค่แสนคน

ไม่ใช่ฮะแสงกลเป็นเพียงตัวแทน

ถ้าคุณต้องการทำประชามติเนี่ยก็ลองทำดู

แต่อาจารย์วิษณุเราไปคิดออกมาดู เพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลสนองต่อเพราะ ข้อเรียกร้องต้องการของเยาวชนก็เพียงต้องการที่จะให้มีการ เลือกสสรจากประชาชนโดยตรงขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญ

ประยุทธ์นี่ลาออก ก็โดยสรุปแล้วก็คือว่า
รัฐบาลควรจะต้องแสดงความจริงใจ
ในสองเรื่องนี้ปล่อยทั้งหมดเลยนะครับ

ข้อต่อมาก็คือคุณประยุทธ์ต้องลาออกครับ